ส่วนเคสนี้ไม่ใช่แค่เจ็บแต่เอาถึงตายเลยนะคะ
เป็นเคสลูกแท้คว้าไม้ฟาดหัวพ่อที่นั่งผิงไฟค่ะ
เขาบอกว่าน่าจะเมาเหมือนกันค่ะแล้วก็หลอนด้วย
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสพพังโคน
ได้รับแจ้งเหตุคนถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
ผู้ตายชื่อนายสุดใจโพธิราชอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะคะ
เสียชีวิตอยู่ริมบันไดเถียงนาในพื้นที่ตะบนม่วงไข่อำเภอพังโคน

สภาพคือไทยทอยเนี่ยถูกตีด้วยของแข็งหลายทีเลยอะค่ะ
คนก่อเหตุเขาบอกเป็นลูกชายสุดที่รักของคนตายนี่แหละ
ชื่อนายสาธิตอายุสี่สิบปี
ก่อเหตุเสร็จก็หอบเสื้อผ้าเดินออกจากเถียงนาไปนอนที่เถียงนาชาวบ้าน
ก็ถูกตำรวจรวบตัวไว้ได้นะคะ
ก็นำตัวมากราบขอขมาผู้ตายแล้วพาไปโรงพัก
ถามญาติญาติแล้วคนพบศพเขาบอกว่าเหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นเช้ามืด
ผู้ตายเนี่ยมักจะตื่นมาจุดผิงไฟเพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาว
ทีนี้ระหว่างนั่งผิงไฟ ลูกชายคงจะถือไม้เดินมาจากด้านหลัง
แล้วก็ตีเข้าที่ไทยทอยหลายครั้งจนเสียชีวิตนะคะ
พอทำเสร็จปุ๊บก็อย่างที่บอกเก็บเสื้อผ้า
แล้วก็เดินออกมาจากที่เกิดเหตุไปนอนที่เถียงนานะคะ
ลงพื้นที่ไปตรงจุดเกิดเหตุห่างจากตัวหมู่บ้านประมาณสี่กิโลเมตรค่ะ
เถียงนาตรงนี้เนี่ยปลูกเป็นบ้านไม้ยกสูง
มีที่นอนมีอุปกรณ์ทำกับข้าวของใช้ส่วนตัวของทั้งคนตายและคนก่อเหตุ
คือพ่อลูกคู่นี้เขาจะนอนด้วยกันที่เถียงนาตรงนี้ค่ะ

คนที่พบศพคนแรกคือนายถวินเขาบอกว่า
โมงเช้าเมื่อวานนี้นั่งดื่มกาแฟอยู่ที่เถียงนาของตัวเอง

เห็นนายสาธิตเดินถือเสื้อผ้าผ่านเถียงนาของเขาไป

เพราะปกตินายสาธิตก็ชอบเดินไปไหนต่อไหนอยู่แล้ว
จนกระทั่งปั่นจักรยานเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อซื้อของมาทำกับข้าวกิน
ระหว่างผ่านเถียงนาผู้ตาย
เห็นผู้ตายนอนอยู่ริมบันไดก็เลยเอ้ย
แปลกทำไมไม่ไปนอนข้างบนมานอนอะไรตรงพื้นริมบันได

ว่าจะไปปลุกซะหน่อยให้ขึ้นไปนอนบนบ้านดี
ลงไปดูเท่านั้นแหละค่ะโอ้โหเลือดนี่อาบเลยนะคะตรงหลังไทยทอยค่ะ
ก็เลยแจ้งน้องชายผู้ตายให้รู้เรื่องแล้วก็แจ้งตำรวจ
ที่ผ่านมาเอาจากเพื่อนบ้านเขาบอกว่า
พ่อลูกคู่นี้ก็รักกันดีอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
ไม่เคยมีปากเสียงกันมาก่อนเลย

เออพอตีมก็ปาก
บันว่าพี่สะเกตอยู่

ย่างออกมันเห็นเรือครับป่านนี้มันนอนกดถึงเนาะกดก็
ครอบครัวของคนตายด้วยนะคะเพราะว่าเขานำร่างผู้ตาย
ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านนะคะแล้วก็เคลื่อน
ร่างมาประกอบพิธีชาปนกิจช่วงบ่ายที่วัดป่าอรัญญิกาวาส
ทั้งลูกสาวทั้งญาติยาดของผู้ตายบอกว่า

มันยังตั้งตัวไม่ทันเลยว่า
มันเกิดขึ้นได้ยังไงเหตุการณ์นี้

นายสาธิตคนก่อเหตุเขาป่วยจิตเวท

แล้วทำไมอยู่ถึงป่วยเป็นจิตเวทได้ล่ะ

ก่อนหน้านั้นคือติดยาเสพหนักมาก
เสพจนหลอนแล้วก็เลยต้องรักษาค่ะ
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ป่วยช่วงแรกเนี่ย
นายสาธิตก็กินยาเป็นประจำก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไร

หลังจากนั้นนั่นแหละไม่กินยาอีกเลยนะคะ

ว่าไปทำร้ายร่างกายใครค่ะ
ตำรวจออกไปพอดีเขาก็ไปเอาพอดีแกก็บริคัดขึ้นได้ยังซื่อๆอยู่ตำรวจนึกว่าไปจับรถห่วยผู้ตายก็ตายแล้วไปตัวมันก็บอกว่ามันก็แบบคือ
บ่รู้เรื่องนะว่าเฮ็ดหยังลงไปนะ ถ้าอยู่ในเถียงนาที่อยู่ด้วยกันเขาอยู่สองคนพ่อลูก อยู่สองคนพ่อลูก มันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เท่าก็ขึ้นมา แต่ว่าที่ผ่านมาก็คือไม่มีปัญหาไม่มีตีกันไม่มีอะไร มีแบบลูกพยายามไปทำร้ายร่างกายมีไหมครับ บ่มี บ่มี
อันนี้น่าจะเป็นเพราะว่าขาดยาแล้วหลอนเนาะ ครับขาดยาแล้วหลอน เบื้องต้นทางคดีนะคะผู้กำกับการสภ.พังโคนบอกว่าตอนนี้ผู้ต้องหาอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมที่จะให้ปากคำเพราะมีอาการป่วยทางจิตเวช

มานานเบื้องต้นแจ้งข้อหาไปแล้วคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความ

การอีกครั้งก่อนก่อนที่จะนำตัวไปฝากขังศาลที่ศาลจัง